จากเมื่อวานช่วงประมาณสักเช้ามืดที่เกิดเหตุนะครับ
พี่ชายของนักมวยชื่อดังโดนดักยิงได้รับบาดเจ็บด้วย
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเพราะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
ตอนนี้เขามอบตัวกับทางตำรวจแล้วนะครับแล้วก็ได้พูดถึงเหตุผลที่ทำไมต้องไปดักยิงเขา
เหตุผลเพราะว่าพี่ชายของนักมวยไปโพสต์เฟซบุ๊กด่าทอถึงบุปการี
ก็เลยไปดักยิงซะเลย นี่คือภาพนี่คือภาพที่เกิดเมื่อวานนะ คุณผู้ชมนะ ไม่ พอใจ
ซึ่งทางด้านนายวรรณยูแก้วมาลาอายุสามสิบปีนะฮะพี่ชายของกันตะวันฉาย
พีเคแสนชัยยิม คนนี้เนี่ยเป็นนักมวยชื่อดังนะแต่ไอคนที่โดนรอบยิง
คนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือพี่ชายของไอ้นักมวยคนนั้น คนนี้ชื่อนายวรัญยูได้รับบาดเจ็บครับ
ถูกดักยิงถล่มด้วยปืนนี่แหละครับแล้วก็ตอนนั้นเขาขับขี่รถยนต์ทะเบียนสองกไก่ตชดแปดเจ็ดหนึ่งห้ากรุงเทพมหานคร
เหตุเกิดที่ท้องที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจตั้งปมไว้หลายประเด็นทั้งเรื่องของการขัดแย้งส่วนตัว ค่ะ

นี่คืออาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับนายอนุพงศ์ให้การว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกับนายวรรณยูที่เป็นพี่ชายของนักมวยเนี่ยนักมวยเนี่ยนะฮะ
ในเรื่องของผู้หญิงถึงขั้นชกต่อยกันมาแล้วนะ
จากนั้นนะครับก็โพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกันไปมา
ล่าสุดเนี่ยนายวรรณยูโพสต์ต่อว่าถึงบุปการีอันนี้รับไม่ได้จริง
ก็เลยท้าทายนัดเจอกันกระทั่งคืนวันเกิดเหตุ
เห็นรถยนต์ของนายวรรณยูขับผ่านมาพอดีจึงขับรถกระบะไล่ตาม
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงถล่มไปแบบนี้ครับ
เคยมีเรื่องกันก่อนหน้านี้ป่ะ ก็เคยมี
เขาต่อยผมที่ร้านข้าวต้มครับ แต่ก็ไม่ได้โกรธ
ยังครับแล้วมาโพสต์อีกครับ
ไม่ได้ดักครับบังเอิญเจอครับไม่เคยไปตามมันหรอกครับ ทางตำรวจนะครับก็ตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยังโดนอีกข้อหาก็คือยิงปืนในเมืองในหมู่บ้านหรือชุมชนและพา
พกพาอาวุธปืนเข้าไปในหมู่บ้านทางสาธารณะ

ตำรวจจึงคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเนี่ยครับ
หัวร้อนแล้วก็ขาดสติไปยิงเขา
หมดอนาคตเข้าคุกเลยนะฮะแบบนี้